ศรีสะเกษจะทำอะไร สาธุค่ะ สาธุ

ที่ศรีสะเกดเนี่ยนะคะมีพระรูปหนึ่งท่านฝัน
ฝันว่าเจอกับต้นตะเคียน
ก็เลยตัดสินใจเอารถแบ็คโฮมมาขุด
ปรากฏว่าเจอจริงค่ะ

แต่ว่าก่อนที่จะมีการทำพิธีเนี่ย
ต้องขอขมากันก่อนถูกไหมคะ

ก็จะนำตะเคียนขึ้นมาไม่ได้

เพื่อขออโหสิกรรมเจ้าที่เจ้าทาง

นำเครื่องบวงสวงเสื้อผ้าถุงมาประกอบกับเครื่องบวงสวงอื่นนะคะ
พร้อมแล้วก็เชื่อกันว่ามีดวงวิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยสิงสถิตอยู่ที่บริเวณตะเคียนท่อนนี้แน่นอน
หลังจากนั้นก็นำรถแบ็คโฮมาเลยค่ะมาใช้เวลาในการขุดขุดและขนย้ายแบบนี้สามชั่วโมงคุณ
ทำยังไงก็ไม่สามารถขุดแล้วขนย้ายไปได้เนี่ยใช้รถบรรทุกคันนี้เลยนะ ใช้รถมาขนแบบนี้เลยนะ เออ
คือเขาก็คาดว่าต้นตะเคียนเนี่ยมันมีความยาวมากมันก็เลยฝังลึกอยู่ในดินใช่ไหมคะ
แล้วฝังอยู่นานก็เลยเอาสามารถแบบเอาขึ้นมาไม่ได้ทำยังไงก็เอาขึ้นมาไม่ได้
จนกระทั่งเย็นวันที่เก้ามิถุนายน ต้องพักก่อน พักก่อนพักก่อน
เพราะว่าเอาขึ้นมาไม่ได้แล้วก็เลยยุติการขุดเอาไว้นะคะ
หลังจากวันนั้นชาวบ้านก็ยังคงมีการพยายามช่วยกันขุดตะเคียนกันอีกครั้งนะ
จนกระทั่งเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งของวันที่สิบมิถุนายน
ถึงจะสามารถนำตะเคียนทองท่อนใหญ่ท่อนนี้ขึ้นมาไว้บนฝั่งได้
แล้วคุณดูนะหลังจากที่นำขึ้นมาได้นะฮะตะเคียนมีขนาดใหญ่มาก
ยาวประมาณยี่สิบแปดเมตรอะคือต้องนำรถบรรทุกสิบล้อมาเตรียมบรรทุก
แล้วก็ขนย้ายกันไปหลังจากที่รถแบ็คโฮลขุดขึ้นมา
ยาวมากแล้วรถต้องใช้รถเนี่ยเห็นไหมกว่าจะเอาขึ้นมาได้อะลำบากมากนะคะ ครับ
ด้านพระพงพัฒน์ธรรมวัฒโนนะคะหัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านจาน
ท่านก็เผยว่าเมื่อเดือนประมาณเดือนมกราคมปีนี้
ต้นปีเนี่ยนะคะท่านฝันค่ะฝันเห็นต้นตะเคียนโบราณหักโค้นเลย
แล้วก็จมน้ำอยู่ในลำห้วยทา
หลังจากตื่นจากฝันนะก็ไปดูที่ลำห้วยทา
แต่ช่วงนั้นน้ำในลำห้วยมันยังมากอยู่นะคะ
ก็มองไม่เห็นหรอกไม่เห็นว่าจะมีต้นมงต้นไม้อะไรเลย
จนกระทั่งน้ำลด

ส่วนใหญ่น้ำลดต่อโอ้ใช่
ตะเคียนก็โผล่ขึ้นมาให้ชาวบ้านเห็น
ก็เลยมีการปรึกษากันกับผู้นำชุมชน

ขุดนำตะเคียนท่อนนี้ไปเก็บไว้ที่พักสงฆ์
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนรวมไปถึงประชาชนทั่วไป

เพื่อความเป็นสิริมงคลกันต่อนะคะ
ขณะเดียวกันบรรยากาศบริเวณรอบลำห้วยทา

ต้องบอกเลยว่ามีชาวบ้านมามากมาย
ไม่ได้มีแต่ชาวบ้านคนขายก็มี
มาถึงที่เลยนะ ลูกชิ้นก็มา
ลูกชิ้นเพราะว่าคนแถวนั้นหิว

ติมอากาศร้อนและแผงลอตเตอรี่

เชิญเลือกกันตามที่ต้องการเลยจ้ะ
เป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ